คนที่ยังไม่ติดโควิดสิบเก้าแล้วใช้หน้ากากอนามัย
เวลาจะทิ้งก็ต้องทำให้ถูกต้อง
แล้วคนที่ติดโควิดสิบเก้าแล้วจะทิ้งหน้ากากอนามัย
ยิ่งต้องทำให้ถูกต้องที่สุดครับ
ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่ามันมีกรณีตัวอย่างขึ้นมาแล้วฮะ
คือคุณตาท่านนี้อายุเจ็ดสิบสามครับท่านขี่ซาเล้งเก็บขวดขาย
แล้วในขวดพลาสติกมีคนเอาหน้ากากอนามัยยัดแล้วก็ปิด
คือความคิดของคนทิ้งก็คือคนเก็บจะได้ไม่ต้องมาสัมผัส

แต่ที่ไหนได้คือคนเก็บขยะนะครับในที่สุดเขาก็ต้องเอาขยะออก
แล้วก็ขวดพลาสติกเก็บเอาไว้ขายติดโควิดครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับจากกรณีที่คุณตาอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ท่านเป็นชาวบ้านในชุมชนบ้านโคกไผ่จังหวัดนครราชศรีมา
ถ้าติดเชื้อโควิดแล้วก็คือมีตัวบ่งชี้เนี่ยบอก
คุณตาเนี่ยนะฮะคือมีอาชีพเก็บขวดขายติดเชื้อจากขยะปนเปื้อนเชื้อโควิด
ซึ่งอาจจะมีผู้ติดเชื้อทิ้งหน้ากากอนามัยยัดใส่ขวดน้ำ
หรือว่าไอ้ขวดน้ำเนี่ย ปะปนเชื้อโควิดมายังไงล่ะคุณณัฐพงศ์
คนติดโควิดดื่มน้ำไงครับ นะฮะดื่มน้ำจากขวด
แล้วตอนนี้นะฮะคุณตาติดปั๊บมาแพร่กระจายเชื้อให้คนในครอบครัว
แล้วก็เพื่อนบ้านตอนนี้แปดรายแล้ว
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปที่เทศบาลตะบนสูงเนิน
ไปถามกับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ท่านก็เปิดเผยบอกว่าสำหรับการติดเชื้อสามารถเกิดขึ้นได้
ถ้ามีผู้ป่วยโควิดเนี่ยนำหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วไปทิ้งในขวดพลาสติกครับแล้ว
ก็มีชาวบ้านเนี่ยอาจจะเก็บขวดไปขายนะฮะแล้วก็สัมผัสเชื้อก็เลยอยากฝากเตือนให้กับผู้ที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายนะครับช่วงนี้ท่านต้องระวังหน่อย

หากพบหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว

เพื่อจัดการกับขยะอันตรายเหล่านี้
เพื่อป้องกันประชาชนติดเชื้อเพิ่ม

บอกว่าขณะนี้จากการตรวจหาเชื้อคนในชุมชนที่อาศัยอยู่

ตรวจพบติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว สิบหก รายครับ

ถ้าติดเชื้อเพิ่มอาจจะต้องสั่งปิดหมู่บ้าน
คาดว่าอาจจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแล้วฮะ
และจากการที่ได้สอบถามญาติของตาเพิ่ม
อาการของตาเพิ่มกับคุณยายเนี่ยแล้วก็ลูกสาวอาการดีขึ้น
แต่ตากับยายเนี่ยเป็นผู้สูงอายุไงครับ
ยังต้องเฝ้าระวังทั้งเรื่องความดันเบาหวาน
ส่วนลูกสาวกับเพื่อนบ้านเนี่ยอาการดีขึ้นเป็นลำดับฮะ
คุณผู้ชมครับที่ท่านใช้หน้ากากอนามัยกันอยู่เนี่ย

หรือว่าชุมชนไหนที่มีถังขยะสีแดงถุงแดงดีมาก
เพราะว่ามันจะเป็นที่ทิ้งขยะติดเชื้อ
ส่วนประชาชนที่มีอาชีพเก็บของเก่าขายย้ำกันอีกทีฮะ
อย่าสัมผัสบรรจุพันธุ์ที่ติดเชื้อที่มันเป็นถุงแดงถุงอะไร

แล้วก็ที่สำคัญขวดที่ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย
ทิ้งไปเถอะครับปล่อยมันฮะรักษาสุขภาพเอาไว้ก่อนครับช่วงนี้ครับ
ก็ต้องให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วยนะคะ ครับ